ทหารไทยโดนอย่างนี้ได้ยังไง
โจมตีถึงในค่ายทหารเลยครับ

อันนี้แตนหรือแมลงหรือแมลงวัน

ปากเจอตัวบวมกันหมดเลยเอาไปดูเหตุการณ์นี้
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตะบนโพกลาง
อำเภอเมืองนครราชศรีมานี่คืออะไร

เขาจะเข้ามาซ่อมแซมบูรณะ

แล้วที่เห็นนั่นคือไม่ใช่หยักไย่นะครับ

รังแตนคุณผู้ชม ขนลุกใช่ไหม ไม่ใช่สิบรังไม่ใช่หลักหลายสิบรังแต่เป็นหลักสามร้อยรังครับคุณ ผู้ชม สามร้อย รังทั้ง รังเล็กรังน้อยค่ะ เออมันเยอะอะ สามร้อยเลยเหรอ อยู่กันยังไง
คุณผู้ชมรังนึงไม่ได้มีตัวหนึ่งไงประเด็นคือเออ
นี่ครับทั้งที่ผนังที่เสาที่คานที่ฝ้าที่เพดานที่ประตูหน้าต่างโคมไฟระเบียงทางเดิน

ทหารนะครับก็ต้องแม่บอกว่าผมไปตรวจสอบอาคารคือเขาจะทำโครงการซ่อมบำรุงอาคารใหม่
ถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลค่ายสุระนารีครับ
จากนั้นก็ทางหน่วยก็เลยบอกว่า
ทหารเราคงจะรับมือไม่ไหว

พจากเทศบาลตะบนโพกลาง

ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็สวนชุดป้องกันอย่างดี

และกำลังพลของหน่วยงานทหารเข้ามาช่วย
นำสเปรย์กำจัดแมลงเนี่ยมาพ่นพ่นพ่น

ปลายปลายไม้มีผ้าชุบน้ำมัน
จุดไฟจ่อจ่อจ่อแต่ละจุดสิ

แตกฮือบุกมาโจมตีเจ้าหน้าที่ฮะ

โหดูดิสีข้างเนี่ยโอ้โหนี่
นี่ฮะนี่อะไรเนี่ยต้นขามั้งเนี่ย
โอ้โหปากเจอเลยพี่

โดนกันไปคนละหลายจุดหลายจุดทหารเกณฑ์
ที่มาเป็นลูกมือเนี่ยก็โดนต่อยไปนะครับ

แต่สามารถทำลายรังแตนได้หลายสิบนะ

ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะหาทางกำจัดให้หมดต่อไปนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็อยู่ที่กองพลฐานราบที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี่ไหมฮะแตนบุกค่ายทหารครับ